ให้คุณผู้ชมได้ดูความทุกข์ของประชาชนในอีกมุมหนึ่ง
ซึ่งเป็นภัยธรรมชาติที่มาตามฤดูกาลนะคะ
ถ้าจำกันได้เนี่ยก่อนหน้านี้เราก็รายงานไปเป็นระยะแล้วนะคะ
เรื่องของน้ำป่าไหลหลากน้ำท่วมค่ะฝนตกที่ยังตกอย่างต่อเนื่อง
เฉพาะเมื่อคืนนี้ก็ยังทำให้เกิดน้ำท่วมในหลายพื้นที่
โดยเฉพาะบริเวณเชิงเขาค่ะคุณผู้ชมน้ำป่าเนี่ยหลากเข้าที่จังหวัดเชียงราย
เป็นน้ำป่าจากดอยสูงนะคะไหลลงแม่น้ำจันทร์แล้วก็เอ่อท่วมมาสองฝั่ง
เจ้าหน้าที่ต้องรีบเข้าไปช่วยอบพยพชาวบ้านนะคะแล้วก็ขนย้ายสิ่งของตั้งแต่เมื่อคืนนี้
ไม่ได้หลับไม่ได้นอนเลยนะคะฝ่ายปกครองแม่จันทร์จังหวัดเชียงราย
กู้ภัยแสงธรรมและหลายหน่วยงานค่ะไปช่วยชาวบ้านที่ต้องการอพยพออกจากพื้นที่นะคะ
หลังจากในพื้นที่บ้านป่าบงหมู่หนึ่งหมู่สองบ้านท่าต้นแฟงหมู่สาม
ตำบลป่าตึงที่อำเภอแม่จันทร์ถูกน้ำป่าจากดอยสูงคือดอยแม่สลองเนี่ยค่ะ ฮะ
ลงสู่แม่น้ำจันทร์แล้วก็เอ่อท่วมบ้านเรือนทั้งสองฝั่งตั้งแต่เมื่อคืน
คือมาในช่วงที่ชาวบ้านกำลังหลับเลยล่ะกลางดึกเลย
น้ำป่าซัดเข้าบ้านอย่างรวดเร็วตั้งตัวไม่ทันข้าวของก็เสียหายเยอะเลยนะคะ
รวมถึงถนนสายเศรษฐกิจแล้วก็บริเวณตลาดด้วย
ซึ่งเจ้าหน้าที่ต้องย้ำเตือนคนที่ยังอยู่ในบ้านนะคะให้เก็บของขึ้นที่สูง
แล้วก็ระวังปลั๊กไฟรวมถึงสัตว์มีพิษด้วย
ถ้าหากว่าฝนยังตกต่อไปอีกนะคะซึ่งสถานการณ์ล่าสุด
ผู้สื่อข่าวรายงานบอกว่าตอนนี้น้ำลดลงเกือบเข้าสู่ภาวะปกติแล้วค่ะ
โอ้โหแต่มันเป็นน้ำป่านะคะมันก็เรียกว่ากว่าสถานการณ์จะปกติอยู่ได้จริง

อันนี้คือที่ปราจีนบุรีค่ะปราจีนบุรีก็เจอน้ำจากเขาใหญ่นะคะ
ไหลลงมาท่วมพื้นที่หมู่สองตำบลบุฝ้าย
อำเภอประจันตคามตั้งแต่เมื่อคืนเหมือนกัน
น้ำเนี่ยสูง ยี่สิบห้า เซนติเมตร เกือบทั้งหมู่บ้านถือว่า
อันนี้ถือว่าดีขึ้นกว่าช่วงที่ผ่านมานะคะ ยี่สิบห้า เซนก็เบาลงกว่าเมื่อก่อนหน่อยนะคะ
ขณะที่พื้นที่ต่ำมากๆอย่างที่สำนักสงฆ์เฉลิมพระเกียรติบ้านหนองโกน
น้ำยังคงท่วมสูงเจ็ดสิบเซนติเมตรนะคะ
แม้ว่าในพื้นที่บอกว่าจะดีขึ้นบ้างแต่ชาวบ้านก็ยังไม่วางใจค่ะ
เพราะว่าถ้าฝนตกลงมาอีกน้ำก็จะท่วมสูงขึ้นอีกนะคะ
มีน้ำที่ไหลลงมาจากเขาใหญ่แล้วก็มวลน้ำเหล่านี้ก็จะไหลสู่พื้นที่อำเภอประจันตคามต่อไปด้วยค่ะ
นี่ค่ะ ฝนตกเยอะก็เจอกับภัยธรรมชาตินะคะเรื่องของอุทกภัยนะคะ